ไปดูบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมากันหน่อยค่ะ
เพราะว่าเมื่อเช้านี้นายกรัฐมนตรีก็นำคณะรัฐมนตรี
ตักบาทพระสงฆ์และสามเณรหกร้อยเจ็ดสิบรูป
ถวายพระราชกุศลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพันศา หกสิบหก พันศา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน
ก็มีประชาชนมาเข้าร่วมพิธีอย่างเนื่องแน่นเลยนะคะ

เช้านี้ที่สนามหลวงนะคะก็เต็มไปด้วยหน่วยงานราชการแล้วก็ประชาชนค่ะ
ที่ได้มาร่วมกันตักบาทเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะขณะเดียวกันประชาชนบางส่วนค่ะ
ก็ถือโอกาสมาสักการะพระบรมศาลีริกธาตุ
เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาท
เพื่อถวายพระราชกุศลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบหก พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
โดยมีพระสงฆ์และสามเณรหกร้อยเจ็ดสิบรูปนะคะออกรับบิณฑบาตเช้านี้
ท่ามกลางบรรยากาศของประชาชนที่มาร่วมพิธีอย่างเนื่องแน่น
ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่ารู้สึกดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคนไทยที่ได้มาร่วมในพิธีค่ะ

แต่มาปีนี้เพิ่งจะมาปีแรกของของในหลวงองค์ใหม่ เราเป็นชาวพุทธนะคะ
เราก็วันนี้เมื่อวานนี้วันมาคะและวันนี้ก็วันเข้าพรรษา สำหรับชาวพุทธทุกท่านนะคะ
ถ้า มีศรัทธาก็จะจะต้องมีการทำบุญใส่บาทเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ ตัวเองและก็ ครอบครัวค่ะ
แล้วก็วันนี้ก็เป็นวันสำคัญด้วยก็เป็นวันเกิดวันพระราช สมภพของ ในหลวงรอสิบค่ะอ่า
ก็เป็นวันพิเศษก็เลยมาทำบุญใส่บาทตอนเช้าที่ท้องสนามหลวงค่ะ

แล้วก็เวียนเทียนวันนี้เป็นวันสุดท้ายก็เลยมาค่ะ
ประชาชนส่วนใหญ่นะคะก็เดินทางกันมาเป็นครอบครัวและก็ตั้งใจที่จะร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ
หลายคนก็เดินทางมาสักการะพระบรมศาลีลิกธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
โดยบอกว่าเป็นครั้งที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะที่ได้อัญเชิญมาพร้อมกันถึงห้ายุคด้วยกันค่ะ
อยากจะเรียนกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีมหามงคลนะครับ

ลปากรเนี่ยได้ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยมา
ประดิษฐานที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงนี่ห้าองค์นะครับ
หากท่านผู้ชมท่านใดนะคะจะเดินทางมาร่วมกิจกรรมที่ท้องสนามหลวงนะคะ
ก็ขอให้นำบัตรประจำตัวประชาชนมาด้วย
แล้วก็ขอความร่วมมือนะคะแต่งกายด้วยชุดสุภาพค่ะ
แนะนำให้ใช้บริการรถโดยสารของขอสมกนะคะ
ซึ่งบริการฟรีในเจ็ดเส้นทางที่บริเวณเส้นทางของวงเวียน
ชัยสมรภูมิ หัวลำโพง สายใต้ใหม่ และก็จากจุดจอดรถที่บริเวณสนามม้านางเลิ้งและสนามสุพัชลาไสยค่ะ
ซึ่งให้บริการตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ
จนกว่าจะส่งประชาชนออกจากพื้นที่หมดในค่ำคืนนี้
ซึ่งค่ำคืนนี้นะคะในช่วงเวลา สิบเก้า นาฬิกา
นายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานในพิธีจุดเทียนชัย

จอมราชาพร้อมกับประสบกรณิกรไทยทั่วประเทศค่ะ
หลังจากที่ทำพิธีตักบาทเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ข้าราชการก็จะทำพิธีปฏิญาณตนเป็นข้าราชการที่ดีค่ะ
ส่วนประชาชนนะคะบางส่วนก็เดินทางมาสักการะ
พระบรมศาลีลิกธาตุอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นด้านหลังดิฉันนี้นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็ได้เปิดจุดคัดกรองค่ะ
จุดจากเดิมที่เคยเปิดไว้สามจุดนะคะ
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
ที่จะเดินทางกันมาเป็นจำนวนมากค่ะ

วันทินีสีเคนข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสนามหลวงค่ะ